มากันที่อีกหนึ่งสาวสวยสุดมั่นอย่างน้ำชาชีระนัท
จู่ก็มีกระแสออกมาบอกว่าตอนนี้น้ำชากับฟิล์มรัฐภูมิเนี่ย

แต่น้ำชาก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าจริงแล้วไม่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แน่นอน
เพราะว่าคงเป็นได้แค่รุ่นพี่ร่วมวงการ
หันมาทำธุรกิจร่วมกันเท่านั้นเอง
ล่าสุดหนุ่มฟิล์มก็ออกมายืนยันในทิศทางเดียวกันเลยว่า
ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากการเป็นพาร์ทเนอร์ร่วมธุรกิจขายของออนไลน์ของตัวเอง
ส่วนภาพที่เห็นไปเที่ยวกันถึงญี่ปุ่น

และแม้ว่าน้ำชาจะทั้งสวยทั้งเก่งตรงสเปคเลย
แต่ก็ไม่กล้าคิดที่จะจีบในตอนนี้อย่างแน่นอนจ้า

แต่ว่าตอนหลังเนี่ยผมก็เห็นน้องเขาทำเป็นลิปสติก

แล้วก็ไปเจอกันก็ทักทายกันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันแค่นี้ครับ

ก็พอคุยกันไปเนี่ยมันก็สนิทกันมากขึ้นอยู่แล้ว

น่าจะเป็นสเปคของผู้ชายทั้งประเทศแหละครับ
และตัวเราด้วยหรือเปล่าตัวเราด้วยหรือเปล่า

กลัวว่าคือแบบเวลาแบบไปพุ่งไปแล้วแบบ

ธุรกิจเสียพังหมดเลยอะไรอย่างนี้
เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็ทำธุรกิจด้วยกันดีสุดครับ
เป็นพี่เป็นน้องการทำธุรกิจร่วมกันนี่แหละค่ะดีแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหวานใจแล้วมาทำธุรกิจร่วมกันเนี่ย

ถูกต้องคือเขาก็พูดไปเป็นเสียงเดียวกัน
สาวน้ำชาก่อนหน้านี้น้ำชาก็ออกมาบอกนะคะ

เป็นเพราะว่าเขาทำธุรกิจร่วมกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง
แบบนี้ดีแล้วน้ำชาชีว่าแบบนี้
ชีบอกว่าแผลยังสดอยู่ยังใหม่อยู่

ลาผ่านไปแป๊บเดียวเองนะแผล
แผลยังไม่แห้งสนิทผีอะไรล่ะ